คุณผู้ชมไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
อยากจะพาไปหาอะไรกินเด็ดเลย

แต่ว่าไก่ย่างที่จะพาไปไม่ได้ไก่ย่างธรรมดานี่

แล้วอบอยู่ในโอ่งมันกลายเป็นไก่อบโอ่ง
สูตรเด็ดมากอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
เป็นสูตรที่ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
นี่ครับไก่โอ่ง

ตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนสายพิศนุโลกบางรกรรม
บ้านวังกลุ่มอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกครับ
ชาวบ้านที่นี่เขารู้จักร้านนี้เป็นอย่างดี
เพราะว่าขายดิบขายดีอย่างมากสำหรับไก่อบโอ่งที่นี่วันวันหนึ่งนะ
มีไก่ที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับร้านนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัว

เยอะมากเรียกได้ว่าไก่ที่บังรกรรมหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
เขามีฟาร์มไก่

ขายดีขนาดนี้ต้องไปถามเจ้าของร้านนะครับก็คือคุณจิรภา
เธอเล่าว่าสูตรไก่อบโอ่งของเธอเนี่ย

ตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ค่ะ
โอ้สมัยเรื่องหนังแฟนฉันน่ะ โอ้โหยี่สิบปีที่แล้ว
นานมากนานมากเลยนะครับ

เคล็ดลับความอร่อยเป็นยังไง
เขาบอกว่าต้องใช้ไก่ที่สดใหม่ทุกวันและหมักให้มันนุ่ม
อย่างนี้อย่างนี้เครื่องเทศต้องถึงนะฮะ
แล้วเวลาไปอบในโอ่งเนี่ยใช้เวลานะ
ชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมง
เพราะเป็นการอบด้วยไฟอ่อน

ถั่วต้วม เอาขึ้นมาไก่ดำเป็นตอตะโก
กลายเป็นไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไม่ใช่อันนั้นเป็นไก่ดำเป็นพันธุ์เขา

มันก็จะออกมาสีแบบน่ารับประทานอย่างนี้ครับ

นะเหลืองนะหอมแน่เลยอะคุณ
แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคืออะไร น้ำจิ้มสิครับ คืออะไร

กับสุดแดง ใช่ ถ้าเขียวนี่คือผ่านตลอดไม่ต้อง จอดเลย ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ไฟเขียวไฟแดงคุณชิสาปะ โถนี่คือเขามีเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ

สีแดงก็น้ำจิ้มไก่ทั่วไป
ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เหมือนกับเป็นพวกพริกคั่วกากมงกากหมู
อะไรแบบนี้ให้ทานคู่กันไปด้วย
เป็นอย่างมากอย่างที่บอก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวต่อวัน
และถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่วันหนึ่งบางทีสองร้อยตัวอัพนะ
จริงถ้าขายดีขึ้นมาวันไหนเป็นช่วงเทศกาลอะ
อย่างช่วงตรุษจีนศาสตร์จีนที่ผ่านมาก็ขายดี แล้วขายอยู่เนี่ย ค่ะ
ตัวหนึ่งเท่าไหร่อืมตัวหนึ่งอยู่ที่ร้อยหกสิบบาทอืม
ฮับครึ่งตัวก็แปดสิบหารครึ่งสิ
โถยากอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากซื้อเป็นตัวหรือว่าซื้อครึ่งตัวนะครับ
แล้วก็รายได้เขาบอกเลยว่าเป็นแสนนะโอ้ขายดิบขายดีขนาดนี้
อยู่ตรงไหนผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับร้านนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองพิศนุโลก
สิบห้า บ้านวังกลุ่มตำบลบางระกำอำเภอบางระกำ
จังหวัดพิศนุโลกขายช่วงเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงบ่าย
อ้าวหมดแล้วเหรอ เออ

เมื่อวานวันจันทร์ไม่ขาย

วันเดียวนะส่วนวันอื่นขายหมด
วันนี้ไปซื้อได้ไปไม่ถูกยังไงซะ

หกหมายเลขนี้โทรไปถามกันได้นะจ๊ะ
โอ้โหเป็นไก่อบโอ่งพิศนุโลก
คือคุณบอกว่าไก่ย่างไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ต่อไปเราจะร้องเพลงไก่ย่างถูกเผาไม่ได้แล้ว

ไก่อบโอ่งไก่อบโอ่ง
มันจะถูกไม้เสียบเออเออมันจะถูกไม้เสียบ
เสียบปีกซ้ายเสียบปีกขวา
ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง

ก็เขากับดิฉันเต้นอยู่ข้างกันคุณไม่เห็นไก่ไก่ย่างอบ โอ่ง ไก่อบ โอ่ง เอาเป็นว่าไก่อบโอ่งไปลอง ทานดูส่วนอยากจะเต้นตามน้องสองคนนี้ไปด้วยก็ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ ค่ะ ก็บอกคุณบอกว่าไก่ย่างเนี่ยมันเอาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องอย่างนี้เราก็ต้อง เต้นเพลงไก่ย่างอบโอ่งแทน อ๋อค่ะ

ควบคุมอุณหภูมิใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยไหม้
หรือไม่นิดหน่อยพอสวยงามพอหอม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช่ไหม้เกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพอีกนะอันนี้คือดีมากเลย
แล้วเขาบอกว่าเวลาอบโอ่งอย่างนี้เนื้อมันจะชำ

ไก่มันจะมีความฉ่ำน้ำอยู่ในตัวมันจะไม่แห้งจนเกินไป

ต้องไปลองเห็นก็แถมน้ำจิ้มเยอะด้วย

เรื่องเมนูอาหาร